คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปเบรกกันมาดูสำรวจตลาดกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมใครที่ชอบดื่มชากาแฟน้ำหวานฟังดีเลยนะ
เราอาจจะต้องควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเพิ่มขึ้นหน่อย
เพราะว่าอะไรวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบต้นทุนคุณผู้ชมมันปรับเพิ่มขึ้น
อย่างพวกน้ำหวานชาโกโก้อะไรแบบนี้ค่ะ
มันปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเลยนะ
แล้วนี่ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจหน่อย
ร้านที่เขาขายชาเย็นกาแฟเย็นนมเย็น
เกือบทุกเมนูของร้านกาแฟแถวสุธิศาลเนี่ยนะคะ
ปรับราคาขายขึ้นละแก้วหนึ่งปรับขึ้นห้าบาท
เพราะว่าวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการชงน้ำหวาน

มันปรับขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท
ฟังเสียงแม่ค้ารถเข็นร้านนี้หน่อยค่ะ

เหลือแต่ทุนมันก็เราก็อยู่ไม่ได้
ขึ้นมาแก้วละห้าบาทไอ้ของที่มันต้นทุนหนักจริง
มันมันก็แพงอะเราก็เลยมาขอกับลูกค้าปรับขึ้นนิดนึง
ก็โอเคก็พออยู่ได้นิดนึง

บอกกับลูกค้าประจำนะถึงสาเหตุที่จะต้องปรับราคาขึ้น

แล้วแม่ค้าก็ถามก่อนจะปรับขึ้นเหมือนกัน
บอกว่าปรับขึ้นได้ไหมคุณบุ๊คได้ไหม
ผมบอกปรับได้ห้าบาทใช่ไหม

นี่แหละค่ะเพราะอะไรไปดูวัตถุดิบกันหน่อยคุณผู้ชม

โกโก้ก็ขึ้นมากระปุก เอ่อ จากกระปุกละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท
ขึ้นไปอยู่ที่กระปุกละ ร้อยยี่สิบห้า บาท
เห็นไหมพอมันปรับขึ้นเป็น สิบ บาทกับ ยี่สิบ บาทแบบนี้ค่ะ
แม่ค้าจริงเขาก็บอกว่าโอ้โหต้นทุนมันมาแพงแล้ว

ส่วนพ่อค้าที่ขายกาแฟรถเข็นเขาก็บอกนะคะ
ว่าชาเนสทีมันปรับราคาไปเกือบสิบบาท

แต่ว่าร้านผมยังขายราคาเดิมอยู่

แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้วัตถุดิบปรับราคาขึ้นสูงอีก
ขอเถอะขอผมปรับขึ้นอีกแก้วละห้าบาทละกัน

ไม่ใช่ว่าวันนี้ซื้อราคา ยี่สิบห้า พรุ่งนี้ไป สามสิบ เลย
ผมจะแจ้งให้กับลูกค้าได้ทราบก่อน
ล่วงหน้าหนึ่งเดือนเลยจะได้ปรับตัวทันนะครับ เยี่ยม ยังไม่ได้ขึ้นทุกตัวอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับก็ถั่วเฉลี่ยกันไปห้าถึงสิบบาทนะครับประมาณนี้
จากถุงก็เป็นยี่สิบห้าประมาณนี้ครับคือถ้าวัตถุดิบแก้วไม่ขึ้นราคาอะไรประมาณนี้เราก็จะขายราคาปกติ คุณผู้ชมคะส่งข้อความมาบอกกันทางไลน์หน่อยนะคะ
เป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าขาดไม่ได้ในแต่ละวันเลย

แถวไหนปรับขึ้นราคาแล้วบ้างขึ้นเท่าไหร่
ส่งมาบอกกันได้นะคะบอกพี่กัดกันด้วย
ทีนี้ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ย

บอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามการขึ้นราคาของเครื่องดื่มชง

หลังจากที่ร้านกาแฟชื่อดังเขาปรับขึ้นราคาไง
ก็จะประเมินนะคะว่าผู้ค้ามีต้นทุนเพิ่มขึ้นอย่างไร

งั้นก็ฟังเสียงสะท้อนผ่านทั้งทางไลน์หน้าจอ

กาแฟได้แค่แก้วเดียวก็มี

ร้อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ใช้อะไรมากไม่ได้แล้วเนอะ

ทิเป้มาให้น้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งชงให้เสิร์ฟทุกวันเลย โอเคได้

แบงค์ร้อยให้น้ำแข็งนะน้ำแข็งจัดการให้พี่เลยเลยนะ